ส่วนเรื่องนี้ไปดูเรื่องของสาววัยสิบสี่ปีค่ะวิ่งมาร้องขอความช่วยเหลือ
บอกว่าถูกหนุ่มหลอกให้ไปพักที่บ้านจากนั้นใช้มีดพยายามที่จะจี้ข่มขืนเธอค่ะ
พอเผลอเท่านั้นแหละเธอเลยวิ่งหนีออกมา
ตำรวจค่ะเลยต้องมาเร่งไล่ล่าหนุ่มหื่นคนนี้มาดำเนินคดีนะคะ
สภาพคือน้องนั่งร้องไห้อยู่ข้างห้องวิทยุดับเพลิงบ้านสวนค่ะ
ยังตื่นตกใจอยู่นะคะ จากการสอบถามเด็กผู้เสียหายก็บอกว่า
เดินทางไปทำงานที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากจะกลับบ้านไปหาพ่อแม่ที่ระยอง
นั่งรถโดยสารลงที่ขนส่งหมอชิดกรุงเทพก่อน แล้วจะต่อรถไปที่จังหวัดชลบุรี
แล้วก็ไประยองอีกทอดนึงนะคะ แต่ว่าคนขายตั๋วบอกว่า
คือมันไม่มีรถแล้วต้องหาที่พักนอนก่อนนะ
ช่วงเช้าถึงจะมีเที่ยวรถให้เดินทางต่อได้ ค่ะ
แล้วคนขายตั๋วยังบอกว่ามีชายคนนึงรูปร่างผิวดำใจดี
ไปพักที่บ้านเขาก่อนก็ได้อ้าวแนะนำแบบนี้นะคะ
คนขายตั๋วเพราะว่าที่บ้านเขามีภรรยามีลูกแล้ว
บอกอย่างนี้เลยปลอดภัย อ่า ปลอดภัยไม่ต้องห่วง
ทีนี้เด็กหญิงด้วยความเป็นเด็กนะก็รู้ไม่ทันคนหรอก
ก็เชื่อใจไปกับเขาค่ะพอไปถึงห้องพักทีนี้แหละ
เขาล็อกประตูเอามีดปลายแหลมจี้จะขอร่วมเพศด้วย
และยังพูดข่มขู่ว่าถ้าไม่ยอมจะแทงให้ตายค่ะเด็กก็กลัวค่ะ
ตกใจก็ต้องยอมเมื่อสำเร็จความไคร้ไปหนึ่งครั้ง
เลยขอออกมานั่งพักหน้าห้องหน่อยแต่พอสบโอกาสค่ะ
พอเขาเผลอเลยเนี่ยวิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือกับตำรวจนะคะ
ต่อมาตำรวจนำตัวเด็กหญิงผู้เสียหายไปสอบสวนที่สพเมืองชนบุรี
แจ้งความแล้วก็แน่นอนค่ะนำตัวไปให้แพทย์ตรวจร่างกายใช้เป็นหลักฐาน
โดยจะสอบสวนทั้งคนขายตั๋ว แล้วก็ติดตามคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีนะคะ
พันตรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับผู้กำกับการสภ.เมืองชลบุรีบอกว่า
ช่วงเช้าวันนี้พ่อและแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายเดินทางมาจากระยองค่ะ
แล้วจู่พาลูกสาวกลับจังหวัดระยองเลยไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน
พนักงานสอบสวนก็พยายามโทรติดต่อแต่พ่อของเด็กบอกว่าไม่ต้องการดำเนินคดี
ไม่มีเงินในการใช้ดำเนินคดีค่ะคุณพ่อของเด็กนะคะ
ล่าสุดค่ะก็เลยต้องส่งชุดสืบสวนไปรับตัวเด็กหญิงผู้เสียหายพร้อมพ่อแม่
กลับมาที่โรงพักมาสอบปากคำพาเด็กไปตรวจร่างกายเพื่อจะหาหลักฐาน
แล้วก็ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะอืมต้องดำเนินคดีนะคะ

ไม่งั้นก็ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกนะคะ
การดำเนินคดีเขาจะมีลักษณะของเจ้าหน้าที่
จะเข้ามาดูแลจิตใจของลูกด้วย
เพราะถือว่าเป็นบาดแผลสำคัญแล้วนะคะ